นี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะครับ
แล้วก็อีกสิบวันก็เป็นเลือกตั้งใหญ่
ช่วงนี้จะมีวิวาทะต่างฝ่ายต่างว่ากันไปว่ากันมา

ล่าสุดพลเอกประยุทธ์นายกเขามีการถามกลับไปยังนักการเมืองว่า
มีใครบ้างไม่ต้องการสืบทอดอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล
มีใครบ้างไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรี
เออเดี๋ยวนี้เขาเฉียบคม
มีคำถามที่คมเพราะว่าหลายคนก็ถูกหลายฝ่ายพูดถึงท่านเยอะ

ส่วนเรื่องของโต๊ะจีนพักพลังประชารัฐ
กรกตบอกว่าไม่พบการบริจาคเงินจากต่างชาติด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องของโต๊ะจีนกันก่อนนะฮะเรื่องของโต๊ะจีนเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตนะครับ
ฐานะที่เป็นนายทะเบียนของพักการเมืองเปิดเผยผลการพิจารณาคำร้อง
เรื่องของการจัดงานระดมทุนผ่านโต๊ะจีนของพักพลังประชารัฐ
วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา บอกว่าจากการตรวจสอบนิติบุคคล สี่สิบ ราย
และบุคคล แปดสิบสี่ คนไม่พบการบริจาคเงินจากต่างชาติก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายถูกยุบพักหลังจากนี้ก็จะนำรายละเอียดให้ที่ประชุม
กรกตพิจารณาแล้วก็จะมีมติเกี่ยวข้องเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร
ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
หนึ่งในผู้ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบในเรื่องนี้ ออกแถลงการเลยเขียนว่า
ผิดหวังต่อคำแถลงของเลขาธิการกรกตพร้อมตั้งคำถาม
ไม่รู้ว่าเลขาธิการกรกตนำคำร้องของใครมาพิจารณา
เพราะสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยไม่เคยร้องว่ามีต่างชาติบริจาคซื้อโต๊ะจีนหรือไม่
แต่ที่เขาร้องคือร้องว่ามีข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐบริจาคทั้งทางตรงและทางอ้อมหรือไม่
แต่ทำไมถึงแถลงอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ร้องแบบนี้ทำไมถึงไปตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่ง
อีกทั้งเงินที่นิติบุคคลบางแห่งบริจาคนั้นเป็นบริษัทที่ประสบผลประกอบการขาดทุนตลอด
ทำไมถึงมีศักยภาพเอาเงินไปบริจาคให้กับพักนี้ได้
แล้วก็มีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐเช่นกรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไปร่วมซื้อร่วมบริจาคในโต๊ะจีนนี้หรือไม่
แต่ทำไมกรกตนั้นไปพิจารณาเรื่องของต่างชาติมาบริจาค

หลายคนฟังแล้วก็งงว่าฮะเกี่ยวอะไรกับต่างชาติ
ไปฟังคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
ถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าผลตรวจสอบของกกตเนี่ยทำให้พักรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาทันทีเลยว่า
การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้จะบริสุทธิ์เที่ยงทำได้จริงหรือเปล่า
เพราะกรกตถือเป็นความหวังของคนทั้งประเทศ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นความหวังและความฝันของคนทั้งประเทศเหมือนกัน
เราจะฝากความหวังกับกรกตได้อย่างเต็มที่ไหม

ถ้ายังทำอะไรที่มันฝืนความรู้สึกประชาชนอยู่
กรกตเองนั่นแหละที่จะถูกแรงกระแทกจนอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
มันมีหลายประเด็น ในเรื่องของโต๊ะจีนเนี่ยนะคะ
ซึ่ง พอแล้วยังมีการร้องพรรคประชารัฐอีกหลายประเด็นเหมือนกัน
ดังนั้นสิ่งที่ อะไรก็แล้วแต่ถ้าตัดสินฝืนกับข้อเท็จจริง
ตัดสินกับฝืนกับความรู้สึกประชาชนเนี่ย
มันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นในการเลือกตั้งทั้งหมด
ก็มีคำชี้แจงออกมาจากทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ย้ำว่า
การประกาศดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่การสร้างวัฒกรรมทางการเมืองเพื่อให้มีคะแนนเสียง
แต่ว่าขอร้องเลยนะอย่านำคำพูดไปบิดเบือนให้สังคมเข้าใจผิดด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่บอกว่า
จะไปจับมือกับคุณทักษิณหรือกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเราก็ขึ้น เวทีกับพรรคเพื่อไทยมาหลายเวทีแล้ว
ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันตรงกันว่าไม่ได้มีการจับมือ

ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ลงมาวิวาทะกับเขานะ
ออกมาพูดเหมือนกันหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ย้อนถามสั้นอย่างเดียวเลยว่า
แล้วที่ผ่านมาในทางการเมืองเนี่ย
ก็เห็นมีการสืบทอดอำนาจมาโดยตลอดมิใช่หรือ

ที่ไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาล

เขาก็มีมาตลอดไม่ใช่ไม่งั้นทุกคนจะอยากเป็นนายกเหรอ
พรรคการเมืองพรรคไหนไม่อยากเป็นนายกไม่อยากเป็นรัฐบาลบ้างอะ
มันก็สืบอำนาจทางการเมืองเหมือนกันนั่นแหละ
ของผมเนี่ยที่มามาจากคนละแบบ
แต่อย่าลืมว่าผมเป็นนายกตรีตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญชั่วคราว

ผมไม่ได้หัวหน้าคอหัวหน้าปฏิวัติรัฐประหารเมื่อไหร่ล่ะ ใน
ในที่ท่านพูดมันก็มีความหมายตามนั่นแหละ
หลายคนถามว่าท่านสืบทอดหรือเปล่า
อันนี้คือความหมายแล้วแต่คนจะตีความแล้วกันว่าท่านหมายความว่ายังไง

ลองถามใจตัวเองดูว่าแล้วมีพักไหนไม่อยากเป็นรัฐบาลไหม
แล้วมีหัวหน้าพักคนไหนไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าในเกมการเมือง
นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามเรื่องลุคใหม่ด้วยนะจ๊ะ
หลายคนถามกันเยอะไงว่าโอ้โหปล่อยภาพรัวเลยนะคะ
เป็นอิริยบทใหม่โอตะโอตู
มีการแบบกีฬามีการยิ้มแย้มมีความน่ารักจับแก้ม
เดี๋ยวนะเริ่มมีคนส่งไลน์แล้วนะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ
ใช่ใช่ที่ฉันเห็นวันอังคารมาก่อนแล้วเมื่อวานนี้ เออ
นายกเลยบอกว่าก็ถ้ารู้จักตัวตนจริงเนี่ยเวลาทำงานอะ
นายกเป็นคนเอาจริงเอาจังจนอาจจะดูหน้าขมึงถมึงทึงคิ้วขมวด
แต่จริงแล้วเวลาอยู่กับครอบครัวเป็นคนตลกนะ
นายกก็บอกว่าบางทีก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเหมือนกันนะก็ยอมรับ
อยากให้นายกมองเราเป็นครอบครัวจังเลยอะจะได้เห็นนายกในมุมตลก
ว่าคนอยากเห็นท่านยิ้มแย้มแจ่มใสแบบตลกแบบนี้ดีกว่านะครับ
ขณะที่นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก็ประสัยที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าเชื่อว่าพักพลังประชารัฐนั้นจะได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
วันนี้หากใครถามเรื่องสืบทอดอำนาจบอกเลยว่า
ใช่เพราะพักจะสืบทอดโอกาสใหม่ที่ทำได้จริง
ตกใจ ตกใจสิเพราะว่าพูดถึงเรื่องสืบทอดอำนาจ ตกใจเลยเหรอ
ก็บอกว่าใช่เพราะพักจะสืบทอดโอกาสใหม่ที่ทำได้จริง
เขาไม่ได้ใช้คำว่าสืบทอดอำนาจแต่ใช้คำว่าสืบทอดโอกาสใหม่
อันนี้พูดในเชิงของพักพลังประชารัฐถูกไหมคะ
ใครไม่อยากแตะมือกับเราไม่เป็นไร
โยนไปแล้วนะใครไม่อยากแตะมือกับเราไม่เป็นไร
ให้รอหลัง ยี่สิบสี่ มีนาคม เดี๋ยวก็จะรู้เองว่าใครเจรจากับใคร
แสดงว่าเหมือนมีการพูดคุยกันแล้วในเบื้องต้นว่าใครจะจับมือกับใคร
แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอจนถึงยี่สิบสี่มีนาคม
วันที่คะแนนเสียงมันสิ้นสุดแล้วว่าใครได้มากที่สุด
จากจริงแล้วหลังจากนั้นคือศึกรอบสองด้วยซ้ำ

ว่าตกลงแล้วใครจะเจรจากับใคร
คนนั้นมาเสริมคนนี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
พักนู้นพักนี้มาร่วมมือกันนะครับ
รอลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกัน